เหตุสลดที่มีคนเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นสาวลูกครึ่งฮอนแลนด์
ก็มานั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ริมบึงค่ะ

เพราะว่าเห็นว่าเธอจะเดินลงน้ำไป

คุณผู้ชมไม่มีใครเห็นเธอกลับขึ้นมาอีกเลยค่ะ
ประดาน้ำต้องไปงมร่างเธอขึ้นมาเธอเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตค่ะ
โดยทีมประดาน้ำมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต ยี่สิบ คนเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่ลงไปในบึงตรงนี้ค่ะ
เพื่องมหาร่างของสาวลูกครึ่งฮอนแลนด์

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นคลับ
เป็นเหมือนกับคลับเฮาวส์อยู่ในหมู่บ้านหรูอะค่ะ
หรูมากนะหมู่บ้านนี้ก็เป็นบ้านริมน้ำเนี่ยเห็นไหม
ตรงฝั่งตรงข้ามบ้านใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะ

ทีนี้ตำรวจเขาบอกว่าได้รับแจ้ง
จากพนักงานของทางคลับเฮาวส์ของหมู่บ้าน
ว่าผู้หญิงลูกครึ่งคนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
มาดื่มเบียร์ที่คลับเฮาวส์ตั้งแต่บ่าย
ผ่านไปเป็นประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
เธอเนี่ยก็เดินไปที่สะพานริมบึง

หรือว่าเธอลงไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำหรือเปล่า
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็หายไปเลยค่ะ
ประดาน้ำก็ต้องงมร่างเธอขึ้นมาสักพักหนึ่ง

แล้วก็จากการตรวจสอบไม่พบรอยบาดแผล

ทีนี้ก็ต้องส่งศพเธอไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ให้ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต

ซึ่งตัวคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาพยายามห้ามแล้ว
บอกว่าอย่าลงไปอย่าลงไปตรงนี้น้ำมันลึกนะ

หลังจากนั้นก็ว่ายน้ำเล่นอยู่สักพักนึง
แล้วก็จมน้ำจนเสียชีวิตนะคะ